เขาก็เขาบอกหมดแล้วงานจ้างปีนี้หมดแล้ว

อยู่บ้านว่างนั่งแปลงเพลงสิคะ
แปลงมาสองเพลงแล้วแต่เพลงล่าสุดนี้มันแม่
เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยก็แล้วกันค่ะ
นี่เป็นรุ่นเราจะรู้ว่าเพลงนี้มันดังมาก
คือเชื่อว่าเด็กยุคนี้ถ้าไปท่องไปเที่ยว
ก็ต้องมีวงในผับในอะไรอย่างนี้เล่นเพลงนี้บ้างแหละ

ดังจริงดังจริงแล้วเนี่ยคือต้องบอกว่านี่เพลงที่สามแล้วแล้วพี่ปูจริงจังนะคะ
แล้วจะบอกว่าเขาอัดส่งอัดเสียงฟังเนาะเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะออกมาทำคล้ายๆแบบพี่ปู บ้างเหมือนกันแหละคือมันไม่ไหวมันเหงาอะอยู่บ้าน